เข้าใจยังไงคะกับคำว่าหมาจนตรอกเนี่ยมันเป็นคำเปรียบเปลยคำเป็นคำสุภาษิตนะคะ
คือเวลาเราไปบีบใครมากเนี่ยเวลาเขาหมดหนทางสู้เนี่ยเขาก็จะกลับมาสู้กับเรา
รอปภก็เช่นเดียวกันค่ะเขาทำหน้าที่ของเขาเวลาคุณเข้าไปหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะให้แลกบัตร
แล้วก็ ถามว่ามาติดต่ออะไรครับจะไป บ้านหลังไหนครับ มันเป็นกระบวนการการทำงานของเขาแบบปกติ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ถูกพูดกันเยอะถูกแชร์ต่อกันเยอะค่ะ
ลุงคนหนึ่งจะเข้าหมู่บ้านรอปภบอกให้แลกบัตรแล้วก็ถามว่ามาติดต่ออะไรครับ
เท่านั้นแหละค่ะความพีคมันอยู่ตรงนี้ลุงแกไม่พอใจหัวร้อนด่าทอ
ตอนแรกรอปภบอกสีทนได้ยังทนได้แต่ความพีคคือ ลุงแกไปด่าพ่อรอปภ.
ทนไม่ไหวแล้วนะคะสวนกลับเลยเอาไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ทำไมมึงใหญ่มากเหรอ ผมไม่ได้ใหญ่หรอกพี่แต่แต่อย่า เดี๋ยวมึงเจอทุกคนเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แต่อย่าดีกว่าพี่ ผมปฏิบัติหน้าที่ผมทำมาหา กูมาทำธุระต้องบอกพวกมึงเลยเหรอว่ามึงมาทำอะไรอะ ฮะ เขารับสายแล้วครับพี่ อาจารย์ ฮัลโหลเจ๋ว ว่าเออยาหมู่บ้านเป็นไร
กูมาธุระเป็นเรื่องส่วนตัว มาถามกู อะ เออ
หนาเหรอ ก็ไม่ได้เป็น เออกระแทกแม่งเลยเหรอมาเดือดตรงนี้แหละ
ผมก็ถามนี่ไง เออ ว่ามาติดต่อเรื่องอะไรครับ เอายังไงอะก็ลงมาดิฮะลงมา มึงลงมาดิ เออ กูถามดีๆเนี่ย มึงจะเอาไงวะ มึงจะเอาไง
คุณผู้ชมคะจริงแล้วคลิปต้นเรื่องต้นฉบับเนี่ยมันยาวกว่านี้จะเห็นพฤติกรรม
ของรอปภนายนี้หมดเลยนะคะว่า
เขาใช้ความขันติความอดทนอดกลั้นมาก
ในการที่จะเจรจากับลุงเสื้อแดง

แล้วถามว่ามาติดต่อทำอะไรครับ
ก็ต้องถามเพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านเขา

จังหวะที่รอปภถามว่า
มาทำอะไรมาติดต่ออะไรครับ
รปภไปก้าวก่ายผมต้องรายงานคุณไหมว่าผมมาทำอะไรธุระอะไรแล้วคุณเห็นไหมว่าลูกบ้านเขาจะเข้าบ้านเนี่ยใน
หมู่บ้านเขาก็เข้าไม่ได้ มีรถต่ออยู่เขาก็จะเข้าอะ
ใช่ค่ะแต่สุดท้ายรอปภเริ่มทนไม่ไหว
เพราะลุงเสื้อแดงเนี่ยแกลามปามด่าไปถึงพ่อรอปภ.

ลงมาสิเนี่ยค่ะที่ฉันเปรียบเปลยให้ฟังนะคะว่า

อย่าไปบีบเขาอย่าไปทำให้เขาจนมุม

อย่าเข้าใจแบบนั้นเดี๋ยวไม่ใช่ว่ารุมด่าดิฉันอีก

ใช่คุณผู้ชมรอปภเอาเรื่องนี้มาโพสต์

พวกผมทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมา
และคนเรามีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน
พูดจาไม่ให้เกียรติเรียกพวกผมว่าตัว
ทุกตัวด่าพ่อล่อแม่ในคลิปคุณผู้ชมดูเอาเองนะคะ
เขาบอกว่าความอดทนของผมก็มีขีดจำกัดเช่นเดียวกัน
และที่สำคัญอาชีพรอปภถือเป็นอาชีพหนึ่งที่มีเกียรติ
สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าอาชีพอื่น
เพราะรอปภต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเสี่ยงภัย
ปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้คนอื่นได้รับความปลอดภัย

รอปภในปัจจุบันคุณค่ะทานโทษนะคะ
ไม่ได้มาเป็นกันง่ายนะคะเพราะมีกฎหมาย
มีพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัย
กำหนดให้รอปภต้องผ่านการอบรม
จึงจะได้รับใบอนุญาตให้เป็นรอปภ.

ไม่ใช่นะเขาต้องมีการอบรมกันก่อน

และเวลาที่เขาจะถามเนี่ยนะคะก็เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้าน
ลูกบ้านก็มีความพอใจนะถ้ารอปภจะปฏิบัติหน้าที่แบบนี้